ก็เยอะนะคะที่มีผู้เสียหายไปร้องกับทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะบอกว่าช่วยดูเรื่องคดีให้หน่อยได้ไหม ผู้เสียหายบอกว่าเขาขับรถไปบนท้องถนนมีรถหรูคันนึงมาชนท้ายที่ ครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะนี่ ชนจนรถเขากระเด็นไปเลยค่ะเขาบอกเขากำลังชะลอค่ะพี่อุ๋ยเพื่อที่จะกลับรถ รถหรูปอร์เช่เลยนะชน ท้ายแบบเต็มๆรถพังเสียหายทั้งคู่ ปัญหาที่ตามมาก็คือตอนแรกเหมือนกับเขาจะ โอ้โห ครับ เออ ครับ
ชดใช้รับผิดชอบอะไรทุกอย่าง

แต่ให้ลูกชายมารับผิดแทน
แล้วรถสวมทะเบียนด้วยอะไรด้วยไม่มีประกันด้วย

นายปริณฑรรุ่งจินดาพรหรือดอนค่ะ
เขาเอาหลักฐานเนี่ยค่ะคือภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ดู

เอาหลักฐานว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
มิถุนายนห้าทุ่มสี่สิบสองนาที
ตามภาพฝั่งซ้ายมือของคุณผู้ชมนะคะ

ขับมาจากถนนพระรามเก้ามุ่งหน้าสวนหลวงรเก้า
คู่กรณีคือพอเช่สีดำชนท้ายอย่างที่คุณผู้ชมเห็น

ขอโทษทีพี่ไปดื่มสังสรรค์มาจากสนามก๊อฟ

แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นนายกสมาคมกีฬา

สักพักหนึ่งลูกชายของคู่กรณีสองคนเดินทางมา

ตอนแรกเจรจาเหมือนจะจบลงด้วยดีอะค่ะ

ให้ลูกชายรับผิดชอบเป็นคนขับรถแทน
และรถที่มาชนก็คือรถหรูคันนี้สวมทะเบียนด้วยนะคะ
คือ ผู้เสียหายบอกว่า เขาไม่รู้ กฎหมายหรอกลงจากรถเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็น
ตอนนั้นเขาก็ยอมให้มันจบเรื่องไป
เพราะเห็นว่าคู่กรณีเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการกีฬาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรประเทศไทยกีฬาวัฒน
มีหลักฐานแชทด้วยนะคะคือยี่สิบสี่มิถุนายนติดต่อลูกชายคนที่รับผิดแทนเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย
ค่าเช่ารถระหว่างที่นำรถเข้าซ่อมแต่มันไม่ได้ข้อสรุปค่ะ
และคู่กรณีก็เงียบหายไปเลยค่ะก็เลยต้องไปเช่ารถเองสามสิบวันวันละพัน
รวมแล้วอุ้ยสามหมื่นกว่าบาทนะคะค่าซ่อมอีก หนึ่งแสนสามหมื่น บาทอันนี้ประกันจ่าย
คู่กรณีบอกว่าขอจ่ายวันละห้าร้อย สิบสองวัน รวมแล้วเป็น หกพัน แล้วก็เงียบหายไปเลย
ว่าต้องรับผิดชอบนะเป็นการที่ว่า ไม่น่าไม่น่าไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ได้

เขาไม่ใช่เรานับถือเขาเออน่าเห็นเราที่จริงเราก็ไม่ได้รู้จักเขามากนะเห็นนี่
การคุยมองหน้าเขาเออน่าเป็นผู้ใหญ่เราก็เชื่อเชื่อถือได้ว่าเออเขาน่าจะรับผิดชอบให้เราได้อย่างเงี้ย นี่แล้วคุณ

อยู่เนี่ยค่ะลูกชายคู่กรณีก็ติดต่อมาหา

ยืนยันว่านี่นี่ยืนยันแบบนี้
ค่ะ ไม่ได้หายไปไหน อยู่ระหว่างหารถสำรองให้ผู้เสียหายได้ใช้ไง ก็ตกลงโอนเงินค่าเสียหายค่าซ่อมมาให้นะคะ เบื้องต้นก็คือ หนึ่งแสนบาทอืม
ผู้เสียหายก็เลยลบโพสต์นี้ไป ครับ ใช่คือคือผมยังหารถให้พี่ไม่ได้แต่ไม่ได้แปลว่าผมจะไม่รับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมด ถาม ว่าพี่ อะพี่ก็ที่ จริงนะที่จริงน่าจะโทรมาหาผม
โทรมาหาว่าเป็นไงบ้างครับพี่ได้รถหรือยัง

ผมเดือดร้อนผมบอกคุยแล้วว่าผมเดือดร้อนครับ
ค้าขาดประโยชน์อย่างนี้คิดยังไงบ้างครับพี่
ก็ก็ตามที่ว่าคุณจะช่วยยังไงครับ
คือว่าก็คุยกันแล้วตั้งแต่ตอนแรกแล้วผมว่าเออ อ่า
เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่โรงพักอยู่แล้ว

ดูดูดูว่าดูนะว่าเขาจะโอนมาให้หรือเปล่าแค่นั้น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

ทีนี้ค่ะทนายตั้มก็โพสต์นะคะ ใช่คือคือ ผมยัง หาตัวเลขที
บอกว่าแม้ว่าคู่กรณีจะชดเชยค่าเสียหาย
แต่ในส่วนของคดีอาญานี่มันแยกกันค่ะ
ก็ต้องดำเนินการต่อเพราะความผิดเกิดขึ้นแล้ว
ทั้งนายกสมาคมเองเนี่ยค่ะข้อหาขับรถชนแล้วหนี

ถ้ามีการสับสลับเปลี่ยนตัวคนรับผิดชอบเนี่ยนะคะ

วันที่เกิดเหตุเปรียบเทียบปรับคนที่รับผิด
ที่บอกว่าตัวเองเป็นคนขับเปรียบเทียบปรับไปแล้ว
แล้วตอนนั้นทางผู้เสียหายก็ไม่ได้มีการโต้แย้งอะไร
ตำรวจในพื้นที่ก็เลยไม่รู้ถึงปัญหาการสลับเปลี่ยนตัว
ในการรับผิดแทนยอมรับว่าเพิ่งรู้เรื่อง

จะต้องเอาผิดกับคนขับรถตัวจริง
ดังนั้นตอนนี้ก็ข้อหาขับรถโดยประมาทอย่างเดียวอาจจะไม่พอ
อาจจะเพิ่มข้อหาไม่หยุดให้การช่วยเหลือ
และคนที่รับผิดแทนเนี่ยค่ะก็ต้องเรียกตัวมาสอบปากคำ
ทำแล้วก็ต้องดำเนินคดีด้วยรวมถึงมีกรณีเรื่องของรถหรูคันที่ไปชน
ปอเช่คันนี้ที่บอกว่าสวมทะเบียนนะคะก็อาจจะมีข้อหาเพิ่มไปอีกนี่นะคะ